คุณผู้ชมค่ะโรคโควิด สิบเก้า ที่มันยังคงแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ท่าทางว่าจะยังไม่หยุดในช่วงนี้
หลายคนก็กังวลว่าเมื่อไหร่ฉันจะไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล
เมื่อไหร่ฉันจะต้องไปรับการตรวจ
เมื่อวานนี้รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
คำตอบให้แล้วนะคะถ้าท่านยังไม่มีอาการเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนเป็นหวัด
ท่านยังไม่ต้องไปตรวจนะคะถึงไปตรวจก็หาไม่เจอแต่กระนั้นก็ตาม
เชื่อว่าหลายคนกังวลทีนี้ถามว่าคลันว่าจะไปตรวจที่โรงพยาบาล
ค่าตรวจก็แพงทำไงอะมิจฉาชีพหัวใสเลยค่ะ
ไม่แน่วัดใจว่าหัวใสหัวไม่ใสนะหาช่องทางนี่แหละขายเลย
ขายเครื่องตรวจโควิดนี่ค่ะลักษณะเหมือนตรวจคันเป๊ะเลย
หน้าตาคล้ายเป๊ะเลยค่ะคุณ เอาหยดหยดเนี่ยหยดของเราเนี่ย
เป็นหยดปัสสาวะหรือหยดอะไรไปหยดลงไปในนี้แล้วเขาบอกว่า
มันก็จะให้ผลมาเลยว่าท่านเนี่ยติดโควิดไม่ติดคุณผู้ชมอย่าไปหลงเชื่อนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะเพจหมอแหลปแพนด้าออกมาเตือนว่าไอ้ชุดนี้
ที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าคุณเนี่ย มันไม่ได้รับอนุญาต
จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาดังนั้นไอ้ลักษณะชุดตรวจแบบนี้
แล้วก็การนำเข้าแบบนี้ถือว่าเป็นการจำหน่ายแบบผิดกฎหมาย
ฐานขายเครื่องมือแพทย์แบบไม่ได้ขึ้นทะเบียน
เราไปสอบถามเพิ่มเติมถามเรื่องนี้จากรองเลขาธิการ
คณะกรรมการอาหารและยารองเลขาออย คุณหมอสุรโชคต่างวิวัฒน์
คุณหมอบอกว่าอย่าเชื่อชัดนะคะอย่าเชื่อ
ตอนนี้ที่ออยมีแค่ผู้มายื่นขอจดแจ้งเพื่อขออนุญาต
นำเข้าชุดทดสอบแบบนี้กว่าสิบรายเท่านั้น
สิบ รายที่มาขออนุญาตไม่มีรายใดที่ได้รับการอนุญาตจากอย.เพราะฉะนั้นตอนนี้ในประเทศไทย
ไม่มีขายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมค่ะเอาให้แน่ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าตัวเองเนี่ย
ติดโรคโควิดสิบเก้าไปตรวจที่โรงพยาบาลของรัฐ
หรือสถานพยาบาลที่ผ่านการรับรองของกระทรวงสาธารณสุขนะ